พี อาร์ ก็ที่เก้าไงใช่ปะอ๋ออยู่อยู่ฝั่ง ไม่ต้องไม่ต้องการได้เราไม่อยากให้ดูดูดูไม่ทันเลยไอ้
ครับ สวยมากครับ สวยทั้งดอกไม้สวยทั้งคนเลยครับ
เล่นครับสวยครับดอกไม้สวยมากครับ
อะไรนะครับสสวยเหมือนสวยเหมือนกันเลยครับ เขาก็ต้องพูดอย่างนี้แหละแต่บอก
เราไม่สวยก็ไม่ได้นะ การทำงานด้วยกันวันนี้เป็นไงคะการรับงานอีเวนต์ด้วยกัน ดีครับดีครับ
สนุกดีครับผม สบายใจดี

ไม่เป็นปกติที่มันต้องดูแลกันระหว่างขึ้นบันไดลงบันไดอะไรแบบนี้

ใช่ เมื่อวานครับผม ค่ะเมื่อวาน อันนั้นเรียกว่าเดทเดทไหมคะ ก็ก็ก็ได้นะครับก็ได้นะ

ก็ตอนเช้าไปทำงานเสร็จแล้วแล้วแบบช่วงบ่ายมีเวลาก็เลยถามเขาแบบว่างไหมอะไรอย่างนี้ครับ
แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วพอสมควรแบบก็เลยไปหาเวลาไปทานข้าวกัน
ด้วยความตารางงานที่แบบว่าค่อนข้างแน่นกันทั้งคู่ไม่มีเวลาเจอกันเลย ใช่ครับ เจอกันน้อย ใช่ค่ะ

ภาพออกมาก็ค่อนข้างกุ๊กกิ๊กเหมือนกันนะคะ มีบีบหน้า มีจับหน้า มีอะไรใดๆ
แกล้งกันแกล้งกันคือตอนนั้นเนี่ยมันดูคลิปอะไรสักอย่างแล้วมันแบบว่า
เป็นแบบบีบหน้าน้องแมวขยำขยำนั่นแหละผมก็เลยแบบระวังระวังเนี่ย
ชีวิตจริงปกติกุ๊กกิ๊กขนาดนี้ไหมคะแบบว่าปกติแล้วเรากุ๊กกิ๊กกันขนาดนี้ ปกติ มีพิรุธนะเรา ปกติปกติก็หวานปกติ เป็นเปอร์เซ็นต์ไหนครับ หวาน
เป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะ ก็เท่าๆคนอื่นแหละครับ ไม่รู้
เปอร์เซ็นต์ไหนครับผมไม่ไม่ได้มานั่งคิดเหมือนกัน อะไรนะครับก็เราเราเราก็ ให้เต็มร้อยใช่ไหมเรา
ทำดีที่สุดแล้วครับ หลังจากที่ตกลงใช้คำว่าแฟนกันแล้วนี่มันหวานขึ้นกว่าเดิม เท่าเดิมเท่าเดิมนะครับ

เป็นเรื่องแบบปกติเล็กน้อยแต่แต่ก็แบบ

ไม่ได้ถึงกับแบบว่าแยกเขี้ยวใส่กันอะไรอย่างเงี้ยความไม่เข้าใจกันก็แบบคุยกันนิด
หน่อยอะไรอย่างเงี้ย การร้องขอเรื่องเวลงเวลาเวลาอะไรกันบ้างไหมว่าเออช่วงเวลานี้ไปเที่ยวด้วยกันหน่อยหรือว่ามาคุยกันหน่อย อ๋อ ครับก็มีบ้างก็แบบหาเวลาที่มันพอจะตรงกันมันมีไหม

ดีใจไหมเห็นพอเราเปิดตัวมากขึ้น

กันเต็มไปเต็มไปหมดเลยเนี่ย

ทำงานกันเยอะทั้งคู่ถ่ายละครตลอดเลย

ก็ให้ปกติเหมือนที่ให้ทุกวัน

ครับใช่ครับผม ก็แบบ สู้ๆ นะ ทาง ทางฝั่งนี้เขา จะแบบ มีช่วงหนึ่งที่แบบเหนื่อยมากๆเราก็ไปขอกำลังใจจากโบยค่ะช่วงนั้นที่เขาเห็นเขามาหน้าบ้าน อยู่ๆอยู่ๆมาเลยไหมคะหน้าบ้านหรือแบบแอบบอกกันไหมคะ ครับก็มีมีบอกบ้างไม่ได้บอกบ้างครับผมแล้วแต่ครับ ไม่บางที ไป เซอร์ไพรส์

ก็เป็นคนขี้อ้อนตามที่ทุกคนเห็นแหละค่ะ
รักดี แล้วเราอ้อนขอกำลังใจจากเขาบ้างไหมคะ
มีบ้างค่ะ จริงอยู่เฉยก็ เหมือนอ้อนแล้ว

อะไรอย่างเงี้ย อะไร ล้อเล่น ล้อเล่นไม่รู้จะพูดอะไรพี่หนูเขินเออ
ไหมคะงานคู่ได้ไหมสะดวกไหม ครับ ครับได้ครับได้ครับ ยินดีค่ะ

ครับผม รับครับ ยังรับเนาะ

แต่แต่อย่างนี้
อะไรนะฮะ มีเขาเป็นนมชมพูของทุกคนตอนนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ชัดเจนแล้ว ไหมคะโบ นมที่เนี่ยเหรอ ใช่ไหมคะนมนมชมพูของมิกก็มีเจ้าของแล้ว ชัดเจน เรา
อย่าให้มันเป็นเจ้าของอะไรกันเลยดีกว่า
เขินเขินตอบยากมากเลย
ตอนตอนนี้ชมพูทั้งตัวแล้วค่ะ
แดงแดงไปหมดแล้วผมเนี่ย ครับก็ก็ก็ มี
ก็มีแบบถอดเสื้อในละครบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้เป็นของใครหรอกครับ

ของแบบนี้ ไม่ต้องห่วง

แบ่งแบ่งแบ่งกันดู สมบัติสมบัติผัดกันชม